เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งเมนูฮอตฮิตไม่แพ้กันคุณค่ะ
ร้านนี้ก็ขายมาอย่างยาวนานสามสิบปีแล้วนะคะ
เป็นเมนูขนมเบื้องไข่นั่นเองค่ะ
อร่อยเด็ดขนาดไหนไปดูวิธีการทำกันหน่อยค่ะ

ลีลาการทำขนมเบื้องไข่หรือว่าขนมเบื้องยวนนะคะ
อันนี้คือเป็นของนายภูมิรินตาแจ้อายุสามสิบแปดปี
หรือว่าเฮียติ๊กค่ะก็ถูกสืบทอดมานานกว่าสามสิบปีแล้วนะคะ
แล้วก็กลายเป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารที่ชาวเมืองสุโขทัย
หรือว่าคนต่างถิ่นจะเดินทางไปยังตลาดสดสวรรคโลก
แล้วก็ต้องแวะซื้อกลับบ้านกันติดไม้ติดมือกันทุกคนเลย
ซึ่งเฮียติ๊กเปิดขายที่บ้านของตัวเองคุณผู้ชม
อยู่บนถนนเทศบาลดำริสามตำบลเมืองสวรรคโลก
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนี่แหละ

แล้วก็อาหารตามสั่งมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ
ก่อนที่จะเริ่มรับช่วงต่อจากแม่
ก็เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วนั่นเอง
ก็มีลูกค้าทั้งขาประจำแล้วก็ขาจรมาอุดหนุนกันอย่างไม่ขาดสาย
โดยเฉพาะเมนูนี้นี่แหละขนมเบื้องไข่นะคะ
สืบทอดกันมาขั้นตอนการทำมาจากรุ่นคุณแม่เลย

รวมไปถึงการเลือกใช้วัตถุดิบที่นำไปเป็นไส้ของขนม
ก็จะมีทั้งถั่วงอกค่ะ
หัวชัยโป๊ค่ะถั่วลิสงคั่วหอมเจียวกุ้งแห้งผัดปรุงรส
ที่ยังคงสูตรแบบดั้งเดิมเลยนะคะ
ก็ต้องทานคู่กับน้ำจิ้มอะไรคุณ
นี่ไงน้ำล้างถาด
ฮะ น้ำอะไรนะ
น้ำล้างถาดหรือว่าไม่ใช่น้ำล้างถาดสิ

เฮ้ย น้ำอะไรขออีกที

ออถูกแล้วน้ำอาจารย์
คุณจะไปกินกับน้ำล้างถาดก็ได้
ถ้าอยากจะทานหรือจะทานกับน้ำสะอาดก็ได้
แต่ถ้าจะอร่อยต้องทานคู่กับน้ำอาจารย์

ขายดิบขายดีมากราคายี่สิบบาทเท่านั้นเอง

เพราะว่าไส้นี่แน่นเลยเครื่องแบบอึ๊บเลยนะคะ
ใครที่อยากจะไปลองรับประทานขนมเบื้องไข่เฮียติ๊กสูตรดั้งเดิม
ราคาสบายกระเป๋าก็ไปรับประทานกันได้นะคะ
ตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเช้าไปจนถึงสามโมงเย็น

ผมบอกเลยนะหนมเบื้องไข่เนี่ยนะครับ

ถ้าไปที่นั่นเนี่ยควรจะหารับประทานนะ
มีหลายร้านให้ได้เลือกสรรกันอร่อยทั้งนั้นแหละ